มีคนโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าพบศพหญิงสาว
อยู่ในไร่แก้วมังกรนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจไปพบศพจริงนะคะ
แล้วพยายามโทรกลับไปที่ต้นสายที่โทรมาแจ้ง
พูดจาวกไปวนมาพูดคุยไม่รู้เรื่องนะคะ

มันเป็นเบอร์ของสามีผู้ที่เสียชีวิต
พบเป็นศพอยู่ในสวนแก้วมังกรนั่นแหละ
ใช่ค่ะและเป็นผู้ต้องสงสัยในที่สุดนะคะ

สุดท้ายรับสารภาพเป็นคนลงมือก่อเหตุเองแหละ
เพราะ กลัวว่าเขาจะไปคืนดีกับแฟนเก่านะคะ

ตำรวจสพกลางดงเข้าไปตรวจสอบ

อยู่ในตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ไปพบศพผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเกษรพุทธไทยสงฆ

สภาพศพมีร่องรอยถูกทำร้าย
หน้าผักด้านขวาตาขวานี่บวมปิดเลยนะคะ

ศีรษะด้านหลังบวมปูด
เสื้อผ้ามีรอยถูกไฟไหม้นอนหงาย
เป็นศพอยู่ในป่าริมถนนค่ะ

มีคนโทรไปที่ศูนย์วิทยุหนึ่งหกหก
โรงพยาบาลปากช่องนานาบอกว่า

ในจุดนี้เจ้าหน้าที่รับสายแบบนั้นรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ
และในช่วงที่ตรวจสอบตำรวจก็โทรกลับไป
ไปยังหมายเลขที่เป็นคนแจ้ง
พอรับปุ๊บปลายสายพูดจาวกไปวนมาพูดคุยไม่รู้เรื่อง
คล้ายกับอาการมืนเมาและหลังจากนั้นตัดสายไปเลยค่ะ
ตำรวจนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากสืบทราบว่าผู้ตายเนี่ยนะคะอยู่กินกับสามีใหม่สามี
ชื่อนายสุนทรพรมโชธ นายสุนทรตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีค่ะ
ระหว่างนั้นนายสุนทรผู้ต้องสงสัย
ขี่รถจักรยานยนต์มากลับมาที่จุดเกิดเหตุ
และบอกว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเหรอทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ตำรวจควบคุมตัวสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
หลังจากสอบสวนไปสักพัก สรุปแล้วนายสุนทร
คือตอนแรกให้การปฏิเสธนะว่าไม่รู้ไม่เห็นว่าใครทำร้ายร่างกาย
แต่เมื่อตรวจสอบตามร่างกายไปเจอรอยเล็บที่หน้าอก
ที่มือก็มีรอยบาดแผลด้วยตำรวจนำตัวไปเค้นสอบอีกทีค่ะ
ในที่สุดรับสารภาพว่าลงมือเอง
เพราะทราบว่าพันรยาซึ่งก็คือผู้ตาย
กลับไปคืนดีกับสามีเก่าทะเลาะกันค่ะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วยการตบหน้าก่อนชกต่อยไปหลายครั้ง
แล้วก็กระทืบที่หน้าอกซ้ำจนพันรยาแน่นิ่งไป
ช่วงนั้นตกใจมากหนีไปหลังจากนั้นย้อนกลับมาที่เกิดเหตุ
เสียชีวิตไปแล้วตกใจหนักเลยนะคะคิดจะเผาทำลายทิ้ง
เผาไปแล้วนิดนึงแต่ด้วยความกลัวค่ะกลัวความผิด
ก็เลยเปลี่ยนไปโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าพบศพแทนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นทำลายศพ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะส่งศพไปผ่าพิสูจน์นะคะ
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราช
เพื่อให้แพทย์สรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ